บานมากกว่า ใช่ค่ะ ใคร อ๋อคุณแม่ ค่ะ มีไลน์คุยกันไหมคะ

เอาไม่มีเลย ค่ะสรุปเรื่องเสี่ยโป้ที่คนเมาส์ก็ไม่จริง จริง อืมไม่จริงค่ะ

ในฐานะแบบว่าคนเคยแบบอยู่ด้วยกัน

เพราะก็ตั้งแต่พอแบบเออเริ่มมีแบบว่าพอเราทักไปอะไรเงี้ยเขาแบบมีการมีโพสต์ขึ้นไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออก็บอกเขาแบบไม่ทักแล้วนะอะไรเงี้ย

เหมือนเขาก็ถามว่าทำอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้มีงานไหม

ใช่ อืมค่ะแล้วจะมีแบบถ้ามีโอกาสจะ
เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนัดเจอกัน
นัดเจอโดยตรงคงคงยากค่ะเราไม่อยากให้มีปัญหา
แล้วแบบทำให้คนอื่นแบบเออมีปัญหากันแล้วตัวเขาด้วย

ในฐานะคนแบบเคยรู้จักกันอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นในฐานะอื่นมาก
เป็นพี่น้องหรือเป็นอะไรก็คือแบบแค่นั้นนะคะไม่ได้แบบกลับไปเหมือนเดิม

ค่ะใช่ เป็นพี่เหมือนเดิม ยังห่วงเรื่องสุขภาพพี่เสกเหมือนเดิม ใช่
ก็คือเป็นห่วงก็คือเรื่องนี้แหละค่ะว่าเขา
แบบเออแต่แต่ล่าสุดเห็นเขามีแบบไปหาหมอไปอะไรอย่างนี้ก็โอเค

ค่ะ คือถ้ามองตอนนี้เราตัวออกมาแล้ว
มอง ที่เขาบ้านเขาตรงเนี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะเราใช่ค่ะ

ก็ไม่คงอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็เหมือนแบบเออ
เพราะตอนที่เราอยู่กับเขาเนี่ยเราก็คือเราก็รักแล้วก็มีความสุขอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้ก็มาทำงานของเรา

ข่าวข่าวไม่ถามไม่ได้เนาะเรื่องแบบแซนวิชที่การเรื่องดีเอ็นเออย่างเงี้ยค่ะเรา
เรามองแล้วในฐานะที่รู้จักหมดแหละเราว่าไงบ้างคะ
คือตรงนั้นเราก็มองว่ามันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่อะค่ะ
ก็คือเหมือนอยากให้ผู้ใหญ่แบบคือคุยเคลียร์กันให้แบบให้จบอะค่ะ
เพราะว่ามันถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้มันก็คาราคาซัง
ค่ะ แล้วเรื่องเด็กเนอะ
ใช่เรื่องเด็กด้วยคือเราก็มองว่าเหมือนมองไปถึงว่าถ้าเกิดเด็กโตขึ้นไปอย่างนี้วันหนึ่งอะ
เขาก็ต้องคือข่าวมันอยู่ในโลกออนไลน์ตลอดมันลบไม่ได้ค่ะ
คือถ้าเกิดโตขึ้นไปแล้วเด็กเขามาเห็นข่าวตัวเองแบบนี้มันก็ไม่ดี
ค่ะวันนี้เคยเคยบอกว่าจริง ๆ ก็มองลูกการออกแหละ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันสอง

เพราะว่าด้วยความใจร้อนอะไรอย่างนี้ไหมคะคิด

ค่ะคือจริงต้องใจเย็นหมดเลยอีฟมอง

แต่ส่วนตัวไม่อยากไม่อยากพูดถึงอะไรมากแล้ว
ใช่ไม่อยากพูดถึงแต่คือก็อยากให้เขาแบบเคลียร์
เพราะก็มีคุยตอนที่คุยกับพี่เสกล่าสุดก็อยากให้พี่เสกเขาแบบ

เหมือนคนที่จะจบปัญหานี้ได้ก็น่าจะเป็นพี่เสก

เหมือนไม่อยากจะแบบรับรู้ปัญหาอะไร

อีกเรื่องหนึ่งเราก็รู้จักเนาะน้องสื่อ
อ เออพักหลังที่น้องเสือโพสต์อือหือ ค่ะ
เป็นห่วงไหมคะในฐานะแบบรู้จักกัน
คือน้องเสือจริงแล้วพื้นฐานเขาเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วนะคะ
จากระยะเวลาหนึ่งที่เราเคยได้คุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดว่าน้องเขาก็น่าจะแบบเป็นส่วนช่วยพ่อเขาได้ตรงนี้
คิดว่าอนาคตเนาะน่าจะเคลียร์ได้ ค่ะ ใช่

ถ้าจะสมมุติเลยโอกาสจะมีกันเจอกันครบไหมคะ
จะไปเจอยังไงคะในในโอกาส อะไรอะ สมมุติแบบ
มีรายการนัดมาเจอกันหรือเซอร์ไพรส์หรือแบบเรื่องมันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
อย่างนั้นเราเราหลุดมาแล้วเราคงไม่กลับไปแล้วค่ะตรงนั้น

คือตอนนี้อยากฝากถึงอะไรชาวโซเชียลไหมบางคนก็ยังแบบ ถ้าพูดถึงอีฟก็อีฟไหนอีฟเสกอีฟการอะไรอย่างเงี้ย อืมคือจริงๆอะบา

การที่เราคุยคือเราคุยในฐานะอื่นเราไม่ได้คุยเพื่อเราจะกลับไป
หรือคุยแบบเออในแบบว่าเรายังโหยหาเขาอยู่ยังอะไรอันนั้นไม่ใช่
คือก็อยากจะเคลียร์ตรงนี้ว่าเราอะคือเราชัดเจนคือเหมือนเราทำอะไรเราก็รู้อยู่แก่ใจอะค่ะ
คือแบบตรงนั้นคือเรามันก็เป็นตามอย่างที่เราพูดคือเราก็ออกมาแล้ว
เราไม่มีนอกลู่นอก ไม่มีใช่ค่ะคือเราไม่มีกลับไปตรงนั้นอยู่แล้ว
แต่คืออย่างโลกโซเชียลบางทีเราก็มองว่าอย่างเรื่องการบูลลี่เด็กอะไรอย่างนี้
มองว่ามันแบบรุนแรงเกินไปคือก็อยากจะขอตรงนี้ด้วย

ส่วนนี้เองก็ฝากฝังเผื่ออนาคตได้มีผลงานได้เจอกัน ค่ะฝากหน่อยไหมคะ ค่ะ ก็

ใกล้ๆเร็วๆนี้ก็เป็นของเวทีแม่น็อตนี่แหละค่ะก็คือให้ติดตาม

งานผลิตภัณฑ์ฟรีก็คือยังทำต่อก็คือปกติเลย

ดูนะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องอีฟมากเลย นะคะ ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ